คุณผู้ชมดูความคืบหน้าคดีนี้หน่อยละกันค่ะ
กรณีที่คนร้ายไปจี้ชิงทองหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
ทีนี้คนร้ายก็มีการหนีไปกบดาน
เมื่อคืนนี้ค่ะเจ้าหน้าที่เขาแกะรอยนะ
แล้วก็ไปเจอตัวที่โรงแรมแถวนนทบุรี

ส่วนภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
เขาเอาปืนไปจี้ชิงทอง
รวมทั้งหมดน้ำหนัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท มูลค่า สี่ ล้าน

แล้วก็ขู่ว่าจะสาดน้ำกรดพนักงานนะหากไม่เอาทองให้นะครับ
แล้วก็มีใบกระดาษเขียนขู่ว่านี่คือการปล้น
ตอนแรกเจ้าหน้าที่กำลังดูว่าไอ้ปืนปืนจริงหรือปืนปลอม
สุดท้ายตอนไปจับกลุ่มตัวเท่ากับเป็นปืนจริงนะ
เพราะว่าคนร้ายยิงออกมาด้วยหนึ่งนัดนะครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าดูสิคือเขาก่อเหตุแบบใจเย็นมากเลยนะ
ไม่ได้ปิดหน้าปิดตาอะไรคือใส่หมวกแก๊ป
นี่คือที่ห้างทองออโรร่าตั้งหัวเสงธนบุรีที่บางพลัดนะคะ

แล้วช่วงเมื่อคืนค่ะตอนสามทุ่ม
พลตำรวจตรีนิตินันเพชรบรมรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ย
ก็สืบทราบได้แล้วก็เลยนำกำลังตำรวจชุดสืบสวนนครบานเจ็ด
รวมถึงหน่วยปฏิบัติการพิเศษอรินทราช ยี่สิบหก
ก็เข้าไปตรวจสอบที่โรงแรมแห่งหนึ่งในซอยงามวงวาน สิบแปด แยก สี่

เพราะว่ารู้มาว่าผู้ต้องสงสัยชิงทองคนนี้
หนีมากบดานอยู่ในโรงแรม
ตอนที่ตำรวจนำกำลังเข้าไปปิดล้อมค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็บุกไปที่ห้องพักอยู่ที่ชั้นสี่นะคะ
ตอนที่ตำรวจพยายามเจรจาเนี่ย
คนร้ายคือเขารู้ว่าตำรวจมาแทนที่จะยอมมอบตัวนะ
แต่คนร้ายยิงสวนออกมาหนึ่งนัด
แล้วก็วิ่งจากห้องหนึ่งไปอยู่อีกห้องหนึ่ง
ทีนี้ตำรวจก็เลยต้องเกลี้ยกล่อม
ให้คนที่อยู่ในห้องวางปืนลงแล้วก็ยอมมอบตัว
ก็ท้ายที่สุดนะคะชายต้องสงสัย
คือนายอัศวินหรือว่าเอกบุญเมืองอายุสี่สิบห้าปี
เป็นคนชุมพรก็อยู่ในห้องพัก
เจอเป็นอาวุธปืนไม่ทราบขนาดหนึ่งกระบอก

ทองเนี่ยเดี๋ยวต้องให้ทางร้านมาตรวจสอบ
ว่ามันเป็นของของที่ร้านทั้งหมดหรือไม่
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยนะคะยังเจอ
มีคนอยู่ในห้องนั้นอีกห้าคนนะคะคุณผู้ชม
ใช่เป็นผู้ชายสามคนเป็นผู้หญิงสองคน
คืออยู่ในห้องเดียวกันกับนายอัศวินเนี่ยต้องไปตรวจสอบนะ
ว่าห้าคนนี้มีส่วนรู้เห็นไหมเกี่ยวกับการจี้ชิงทองครั้งนี้หรือเปล่า
ซึ่งก่อนที่ตำรวจจะนำกำลังมาควบคุมตัวผู้ต้องสงสัย
เจ้าหน้าที่เขาก็ทำงานกันหนักเลยค่ะต้องไปแกะรอยจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็รู้ว่าหลังจากที่คนร้ายก่อเหตุเนี่ยคนร้ายเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์
หนีไปจอดที่หัวลำโพงแล้วก็ขึ้นรถยนต์หนีมาอยู่ที่โรงแรมแห่งนี้
ทีนี้พอรวบตัวได้แล้วเจ้าหน้าที่เขาต้องไปพลิกแฟ้มประวัติดู
ไปตรวจสอบดูซิว่าเคยมีคดีอะไรบ้างปรากฏว่าเจอค่ะ
นายอัศวินเนี่ยเคยต้องโทษคดีร่วมกันลักทรัพย์นายจ้าง
เวลากลางคืนพื้นที่จังหวัดจันทบุรีตอนปีห้าหก
แล้วก็เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาก็ถูกตำรวจที่ชุมพรเนี่ย
จับกลุ่มข้อหาครอบครองยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเพื่อจำหน่าย
ก็อยู่ระหว่างการประกันตัวออกมาสู้คดี
แล้วก็มาถูกจับกลุ่มข้อหาจี้ชิงทองอีกนะคะ
โดยชุดจับกลุ่มก็คุมตัวผู้ต้องสงสัย
รวมถึงนายอัศวินแล้วก็พักพวกอีกห้าคนไปสอบปากคำ
มาชี้ตัวนายอัศวินเพื่อให้เสร็จสิ้นขั้นตอนทางกฎหมาย
แล้วเดี๋ยววันนี้ค่ะคุณผู้ชมรอติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติมได้นะคะ
เดี๋ยวตำรวจจะมีการแถลงข่าวในวันนี้ด้วยนะคะ